มาต่อกันที่ขวัญใจ เอฟ ซี ชาวเรากันบ้างดีกว่านะคะ
อย่างกับสตาร์ฟเอาไว้ตั้งแต่เล่นหนังเรื่องแรกรักแห่งสยาม
สิบหกปีผ่านไปคุณผู้ชมดูนะหน้าตานี่ไม่ได้ต่างกันเลย
หนังเรื่องนี้ฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จำกันได้มั้ย
ดูเอาเองแล้วกันค่ะนี่คือภาพนิ่งที่พี่แจ๊กกะรีนถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือแบบไม่ผ่านแอปพลิเคชันใดเลย
ส่งปุ๊บเข้ากรุ๊ปบันเทิงไทยรัฐเลย
ระหว่างที่โอ้เนี่ยเขารอรถมารับที่ริมถนนห้างดังนี่ก็คือหน้าสดนะคุณผู้ชมค่ะ
คือหล่อหน้าดีผิวดีเหมือนไม่เคยมียุคมืดมาก่อน
บางคนถึงกับแซวเลยนะว่าโอ้โหโอ้เธอหล่อสะอาดเหมือนกับอาบน้ำวันละสิบรอบเลย

ดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจย้ำนะคะว่าดูแลจิตใจตัวเองด้วย
คือต้องยิ้มเยอะแล้วก็มีความสุข
อย่างที่โอ้บอกค่ะก็จะชวนแฟนคลับเนี่ยกลับแบบชวนแฟนคลับ
วแซวกลับบ้างเพื่อที่จะเอาอรรถรสเออ
ส่วนทริปล่าสุดนะคะที่โอ้เนี่ยไปทำงานที่สิงคโปร์กับไมค์พิรัตน์จำได้ไหม
เพราะว่าทั้งสองคนเขารู้จักกันมานานแล้ว

โอ้ก็เปลยด้วยว่าถ้านะถ้าเกิดมีโอกาส
อยากจะเล่นหนังกับไม้สักเรื่องหนึ่ง
เฮ้ยเป็นข่าวดีสำหรับพวกเรานะ
เดี๋ยวลองไปฟังหนุ่มโอ้เขาเมาส์มอยให้ฟังหน่อยค่ะ
อาจจะช่วงนั้นแสงดีฮะก็เลยดูดีขึ้นนิดนึ

ขอบคุณแฟนคลับด้วยที่วันนั้นถ่ายให้นะครับ
แล้วก็มีคนชอบแล้วก็ชมเยอะเลยครับ

แล้วก็ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็ชื่นชมว่าเห็นไหมตั้งแต่เด็กเลยอย่างนี้
ตอนไมค์เขาดังมากผมยังแคสต์งานอยู่เลย
หล่อทั้งคู่นะคะ หล่อทั้งคู่เป็นถ่อม
ตัวเนาะ คือต้องบอกว่าหนุ่มตัวเอ็มเนี่ยเขาหล่อจริงๆลองนับชื่อดูสิหนุ่มตัวเอ็มในวง